กรณีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของคุณป้าสามท่าน

เราก็ไล่เรียงไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้

ทุกเรื่องว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดคดีขึ้นยังไง
แล้ววันนี้สาบานแล้วเป็นยังไงกันบ้างจากนี้ไปเนี่ยจะเอายังไงกันต่อ

ถูกต้องแล้วมันก็ไม่มีใครรู้ดีที่สุดเท่ากับสามคนนี้หรอก
ว่าใครพูดจริงพูดโกหกมันก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้
แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่า
ป้าติ้นหรือป้าติ้นจะเรียกตัวเองว่าอะไร

เดี๋ยวฟังคุณป้าเขาเรียกตัวเองด้วยนะครับไปฟังพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่เราได้รับทราบเรื่องราวความเป็นมานะครับ
คดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
คดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะนะฮะ
ผู้ที่เป็นคนหลักเลยนะครับที่ถูกถึงสองปีซ้อนเนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนยักยอกไปถึงสองปีซ้อนตามที่เขากล่าวหากล่าวอ้าง
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นว่าไปสาบานกันมาแล้ว
เรา ไล่เรียงเรื่องราวให้ท่านดูหมดแล้วว่าคดีเนี่ยความเป็นมาอะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ทั้งสามท่านอยู่กับผมที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะฮะ
นั่นก็คือป้าติ๊นนะครับป้าติ๊นนางเรวดีหาแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองงวดนะฮะสองปีซ้อน
แต่ละงวดก็ห้าคู่สามสิบล้านบาทนะครับเพื่อนทั้งสองคนที่ป้าติ้นกล่าวหาว่ายักยอกลอตเตอรี่ของเขา
เอาไปขึ้นเงินนะครับก็คือป้าติ๋วนางจรูนอายุหกสิบสองปีนะฮะ
อีกท่านหนึ่งคือป้าดานางสุดารัฐน้อยนิดอายุห้าสิบห้าปีเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะครับว่า
เอาละวันนี้เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วจะยังไงต่อดีหรือว่าแต่ละท่านมีความคิดอะไรอยู่ในใจไหมว่า
มันน่าจะจบอะไรยังไงยังพอที่จะพูดคุยหรือว่าต้องรอกระบวนการก็ว่ากันไปนะครับ
วันนี้ทั้งสามท่านอยู่กับผมที่นี่แล้วนะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ก็ขออนุญาตแนะนำให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่คือป้าติ้น เจ้าของลอตเตอรี่สองงวดที่ป้าติ้นบอกนะ ฮะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านที่อยู่กับผมทางซ้ายมือของผมนะครับก็คือป้าติ๋วนะฮะป้าติ๋วแล้วก็ป้าดานะครับ
ก็เรียนทั้งสามท่านด้วยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับเผื่อเวลาเราคุยกันนะฮะ
ถ้าผม ได้พูดคุยสอบถามกับป้าติ๊น ถ้าป้าติ๋วกับป้าดา คิดว่าเรื่องนี้ใช่ไม่ใช่
อยากจะถามอยากจะอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ถามผ่านผมก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเป็นคนกลางในการถามตอบป้าติ๊นให้
ส่วนป้าติ๊นก็มีอะไรก็ถามผ่านผมนะฮะอาจจะได้พูดคุยกันนะครับ
เอาเริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนก่อนดีกว่าเพราะผมดูจากข่าวสารต่างเนี่ย
ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่ไหมฮะคือ
ค่ะเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้สนิทกันค่ะเป็นเพื่อน
ใครเป็นเพื่อนกับใครก่อนหรือว่าป้าติ๋วกับป้าดาเป็นเพื่อนกันก่อนหรือไง
สุดารัฐเขาเป็นเพื่อนกับติ้นก่อนและติ้นติ้นก็แล้วก็รู้จักกับวิไลพร
วิไลพรก็แนะนำป้ารู้จักอาติ้นมาเป็นทอด
เป็นทอดกัน โดยป้าดารู้จักก่อนเดี๋ยวขออนุญาตป้าติ้นป้าติ้นหรือป้าติ้น ใช่
ป้าติ๊นนะติ๊นนะป้าติ๊นนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเอ๊ะตกลงภาคภูมิเรียกผิด
ป้าและเรียกผิดป้าชอบเรียกชื่อคนผิดตลอด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ก็คือเอาเป็นว่าก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมานานไหมฮะ
รู้จักกันมานานรู้จักกันมาปีได้มั้ง
แต่ว่าก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรกันหรอกค่ะ

แสดงว่าป้าดาก็ต้องรู้จักกับป้าติ๊นนานกว่าสิ
เดือนค่ะสี่ห้าเดือน

แต่ว่าที่มีคดีความเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้าไม่ใช่เหรอของพระดา

คือว่าคดีความเนี่ยเดี๋ยวป้าเป็นคนพูดก่อนนะ

คดีที่เกิดขึ้นนะนะพอเกิดขึ้นกับสุดารัฐ

เขาก็มาบอกกับป้าว่า
สุดารัฐโกงหวยเพื่อนชื่อติ้น
เขาบอกว่าป้าติ๋วออกมาคุยกับหนูไม่เล่าหนูจะแนะนำให้รู้จักติ้น

หลังจากเขามีเรื่องกับสุดารัฐนะ

เมษานี่แหละป้าไปเจอเขาครั้งแรก

ป้าติ๊นที่ฟ้องป้าดาเอาไว้ว่า

สองห้าห้าเก้า ใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ

แต่ป้าดาบอกว่าเพิ่งรู้จักกับป้าติ๊นสี่ห้าเดือน
ค่ะคุณจะได้เข้าใจว่า คือว่ารู้จักทั้งนี้ก่อนสี่ห้า ก็รู้จัก

ไล่เรียงมาอย่างนี้ตามลำดับได้
ซึ่งทั้งสองท่านยืนยันว่า
ไม่ได้มีรางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือแล้วไปขึ้นเงินเลย
ไม่มีไม่ซื้อค่ะ

เพราะว่ามีคนสงสัยติดใจสงสัย

ก็ยังสงสัยอยู่ในใจอยู่เหมือนกันว่า

ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงป้าก็คงไม่มาพูดไม่ต่อสู้ขนาดนี้หรอกเนอ
ป้าโชคดีขนาดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

แต่ป้าอาจจะเป็นคนที่มีดวงก็ได้
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ป้าไปเจอ
เขาก็เจอกับป้าตั้งหลายครั้งก่อนที่เขาจะมาซื้อกับป้าอีก

ตอนที่ป้าบอกให้เขาเอาสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองมันของงวดเดือนไหนก็ไม่รู้ของปีที่แล้ว

เนี่ยกับป้าติ๋วเนี่ยป้าชี้ให้เขาเอาแล้วเขาไม่เอา

ป้าก็ชี้ให้เขาเอาเขาไม่เอาเขาก็เห็นอยู่ว่ามันถูกมันหวยมันออกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ป้าดานี่ก็เห็นกับป้าสองสามครั้งที่ไปแล้วไม่ได้ซื้อแล้วหวยมันออกรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็เลยตามป้าทีนี้ก็ขอหุ้นเวลาป้าซื้อหวยตัวไหนก็ขอหุ้นขอหุ้น
แสดงว่าพอรู้จักกันไปไหนก็ชวนกันซื้อหวย ก็ชวนกันซื้อหวย

นั่นแหละเพราะเขาสองคนก็เชื่อว่าป้ามีดวง
เขาก็เลยขอหุ้นกับป้าตลอดนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุอย่างนี้มันก็เลยเกิดขึ้น

เราก็ไปทำบุญกันที่วัดราชบัวขาวใช่ไหมไปทำบุญสะดอกเคาะอะไรกันนี่แหละ

ป้าดาก็ให้เงินพันหนึ่งไปเลือกซื้อฉลากให้เขาก่อนแล้ว
เข้าไปไหว้เทพทันใจใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ซื้อเสร็จแล้วก็ป้าเลือกซื้อให้เขา๑๑ใบ
ใบมันก็มีตัวเลขที่ว่ามันมีสองแปดห้ามีสามเก้าศูนย์มีสี่แปดสองอะไรนี่แหละ
หรือสี่เก้าสองครับ
ประมาณสามใบที่ถูกรางวัล

ทีนี้เขาตรวจฉลากเสร็จแล้วที่ว่าเขาบอกว่าหวยเนี่ยจากสิบเอ็ดใบเหลือเจ็ดใบวันที่ไปแจ้งความ
ทีแรกขอแบ่งเขาสองใบเขาไม่ให้แบ่งเขาเออพ่อค้าเขาไม่ให้แบ่งก็

เพราะว่าต้องให้พี่เล็กอีกใบหนึ่งใช่ไหม
หุ้นกันเป็นหุ้นกันสามคน
ตอนขึ้นแท็กซี่มาแล้วเอาหวยเดินออกมาแล้ว
พี่จะขอแบ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวผัวเขาจะเห็นจะด่า

ก็เลยไม่ได้แบ่งก็เลยขึ้นแท็กซี่ไป
ทีนี้เขาหิวน้ำสองผัวเมียเขาเนี่ยเขาหิวน้ำ
เขาก็เลยบอกเดี๋ยวขอลงไปซื้อน้ำก่อนคุณติ้น
พี่ก็เลยบอกว่าพี่ดาเดี๋ยวหนูขอลอตเตอรี่มาดูอีกทีสิ
ก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปดูในแท็กซี่
เปิดดูแล้วก็เลยเซ็นชื่อไว้ซะ
เซ็นชื่อไว้ในใบที่สามที่สี่นี่แหละ
เซ็นไว้แล้วก็ป้าจำชุดได้

ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของใช่ของงวดที่ของ

เดี๋ยวเอามาใหม่มาใหม่มาจดเลขหกตัวไว้ก่อน
เพื่อที่จะป้าจะจดไว้หลังฉลากอีก

สี่ ที่ซื้อหุ้นกันป้าก็เลยเอาฉลากนั้นมา
เอามาจดเลขหกตัวไปที่ด้านหลังฉลาก

เสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็ไม่ได้แบ่งหวยกันเลยไง

แต่ป้าก็เซ็นชื่อไว้แล้วป้าก็ไม่ได้สนใจอะไร

คือเราจดเอาไว้เพื่อที่จะได้จำได้ว่า

ใช่แล้วก็ทีนี้ป้าก็ไปเซฟไว้ใส่ปฏิทิน
ปฏิทินรายวันที่ป้าไปทำอะไรมาบ้าง

ป้าก็เซฟใส่ไว้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ใส่

ตอนหลังมาส่งโทรศัพท์ไปกู้ข้อมูล
ครับมันไม่เห็นในทีเมโมรี่

มันไปเจออยู่ในข้อมูลประจำวันไอ้นั่นน่ะ

เอาเป็นว่าเราเจอ ว่าเราว่าว่าเลข ประจำวัน

คือคุณสุดาเนี่ยโทรไปตามป้าใช่ไหมป้าอยู่หัวหิน

บอกเขาจะมีเงินมาจากไหนจากที่ไม่มีเงิน

ที่แรกว่าที่แรกคุณสุดาก็เล่าว่าจะไปจองรถเบนท
ตอนนั้นยังไม่ได้เถียงกันเรื่องหวยเลยนะ

น้องสาวจะซื้อรถเบนท์ใช้อะไรอย่างนี้

ป้าดาตกลงวันนั้นซื้อหวยกันจริงไหม

คืออย่างนี้ป้าดาทำบุญเสร็จแล้ว

พอดีหันหน้าไปอย่างนี้ก็เห็นเทพทันใจ
เห็นเช่นปุ๊บก็มีแผงลอตเตอรี่วาง
วางขายอยู่ทางที่จะเข้าเทพทันใจใช่ไหมคะ

เงินพันหนึ่งตัวเองซื้อไอ้นั่นให้เราหน่อยนะ

ที่เหลือจะซื้ออะไรก็ได้

ความที่เราไว้ใจเพื่อน
เราก็ซื้อให้แล้วก็กำเลยค่ะ
เขายื่นลอตเตอรี่พร้อมเงินทอนก็กลับไม่นับไม่นับครับไม่นับเลย
แล้วก็ส่วนป้าดาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่วันนั้นในนั้น

ก็มีผู้ชายยืนขายลอตเตอรี่อยู่คนหนึ่ง
ก็ป้าดาเป็นคนถามเอง
ก็ยืนมองสักพักแล้วเออเนี่ยน้องน้องมีเจ็ดศูนย์สองไหม

คนขายลอตเตอรี่ก็ก้มดูแผงเขา
เขาก็ดูแล้วบอกอ๋อพี่ไม่มีครับมี
เจ็ดสองศูนย์ เสร็จแล้วป้าดาก็คุณติ้นไม่มีไป
คุณติ๊กก็บอกเออเลขสวยนะพี่เลขสวยนะ
เลขสวยก็อ๋อเหรอเลขสวยเหรอแล้วก็
น้องงั้นก็พี่เอาสักใบสองใบนึกในใจอะนะ
พูดแต่ปากนะพูดแล้วแต่นึกในใจว่าใบสองใบก็คือมีอยู่สองคน
เสร็จแล้วเขาก็ก้มดูแผงใหม่ก้มดูแผงนับดูแผงเขา
เขาก็บอกอ๋อพี่มันเป็นหวยชุดครับ
คนขายนะคะเขาบอกว่าเป็นหวยชุดครับ
ป้าดาก็บอกว่ามันเป็นหวยชุดคุณติ้นไปเถอะ
มันถึงบอกเอาสวยมันเลขมันสวยนะพี่เอาเถอะ
เราก็เลยหันไปถามอีกว่าน้องงั้นแบ่งขายไหมใบสองใบก็ได้
คนขายเขาก็ไม่ขายค่ะมันเป็นหวยชุด
เราก็บอกไปเถอะคุณติ้น ก็ดันดันคุณติ้นเดินออก
เดินออกแฟนก็รออยู่เยื้องอย่างนั้นก็เดินเดินออกมา
แล้วก็รอก็แท็กซี่เข้ามาพอดีเราก็ขึ้นแท็กซี่
ก็ออกเลยออกก็ไปถึงบ้านเลย
ก็คือสรุปวันนั้น ไม่ได้ซื้อ ก็แยกเดินไปบ้านเขา บ้านไม่ได้ซื้อต่อ
หลังจากที่คุณติ้นซื้อให้ป้าดาแล้ว
แล้วที่ซื้อให้นี่ก็คือไม่ได้ถูกอยู่แล้ว
ไม่ถูกแล้วค่ะแต่มีแน่นอนค่ะหนึ่งสามสี่ประมาณสามใบ
มีแน่นอนแต่ตัวอื่นป้าดาจำไม่ได้แล้วแต่แต่ป้า
แล้วก็ไม่ได้นับด้วยว่าเป็นคนที่ไม่ได้นับว่า
ลอตเตอรี่ที่เขาซื้อให้กี่ใบเงินทอนก็ไม่ได้นับ
เพราะเป็นคนเชื่อใจเพื่อน แล้วก็ไม่คิดอะไร พอเขา แต่แต่ คือป้าตินแต่คือป้าตินเนี่ยคิดว่าซื้อใช่ไหมไอ้ตรง
ไม่ได้คิดว่าซื้อคือซื้อมาเลยถ้างั้นถ้าไม่ซื้อจะเซ็นชื่อได้ไหมอะอืม
ไม่ได้ซื้อค่ะ ล้าน เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ซื้อค่ะ ไม่ได้ซื้อถ้าถ้าไม่ซื้อเนี่ยจะมี การเซ็น เซ็นชื่อได้ ไหมล่ะพี่ถามหน่อย
เสร็จแล้วการที่คุณติ้นบอกว่าซื้อให้สิบเอ็ดใบแล้วทำไมบอกว่ามีเจ็ดแปดใบ
เพราะว่าป้าดาไม่ได้นับเชื่อใจเพื่อนฝูงไม่ได้นับ
ถึงเราจะคบกันระยะสั้นนะเพราะเป็นคนที่ง่ายอยู่แล้ว
ไม่ได้นับการที่ไปบอกเขาว่าเจ็ดแปดใบเราก็ไม่ได้นับ
แล้วกลับมานับค่อยรู้ตัวว่าเออมันเป็นสิบเอ็ดใบ
แล้วก็มาบวกลบคูณหารว่า สิบเอ็ด ใบนี่ ทั้งหมดมันก็ต้องเป็น
เงินทอนต้องร้อยยี่สิบเพราะแบงค์พันธุ์ใช่ไหม
แล้ววันนั้นที่ที่ป้าติ้นผมจะป้าติ้นหรือป้าติ้นดีเนี่ย
ป้าตินนะ ป้าตินบอกว่า อะไรป้าดาโทรมาหาบอกว่าเดี๋ยวจะลงทุนให้อะไร
ให้ลูกชายบอกจะไปจองรถอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่ได้โทรส่วนนั้นเลยค่ะ
คุณติ้นเขาคิดผิดเองเขาจำผิดเอง
เพราะว่ารถลูกชายเนี่ยนะคือเรามีเงินไปซื้อ

เพราะหนึ่งสามีก็ยังไม่มีงานทำ
งานของเราที่อยู่ก็ยังโดนที่จะต้องเหลือจากสองล็อกมาเป็นล็อกเดียวอยู่แล้ว
ส่วนที่ว่าจะไปซื้อรถเบนท์ก็ไม่มี
สบายขึ้นมีเงินสามสิบล้านอะไรก็ไม่ใช่เลยใช่ไหม

ความคืบหน้าของคดีว่าไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ชั้นศาลใช่ไหม ใช่

ติ๋วนี่คือ๑เมษายนสองห้าหก

เท่ากับว่าป้าติ๊นถูกรางวัลที่หนึ่ง

แล้วกับป้าติ๋วยังไงไปซื้อด้วยกันอะไรยังไง

วันนั้นที่จะไปใช่ไหมล่ะ
ก็จะไปไหว้ปู่ศรีสุนโธนั่นแหละ

คือทางป้าเล็กเขาชวนป้าติ๋วไป
แล้วเขาบอกให้ป้าติ๋วมาชวนป้า

เขาก็เลยบอกว่ายายเล็กออกค่าตัวเครื่องบินให้

ก็เลยไปไปคุณติ้นไปซื้อลอตเตอรี่กัน

ชวนป้าไปหาซื้อลอตเตอรี่กันที่ไปเนี่ย

แกเลยบอกว่ายายติ๋วออกค่ายายเล็กออกค่าตัวเครื่องบินให้

แล้วก็มีคนที่อุดรไปอีก

ไปแล้วทีนี้ตอนเช้ามาใช่ไหมเดินเข้าไปเสร็จ
ป้ากับป้าติ๋วเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่

เดินเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีการไปเข้าแถวที่จะไปไหว้ใช่ไหมล่ะ
ป้ากับป้าติ๋วก็เลยเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่
ที่แรกเข้าไปครั้งแรกไปถามเลขเจ็ดแปดห้ากับเด็กคนขายลอตเตอรี่ที่ยืนอยู่เต็นต์แรก

มันไม่มีเขาบอกว่าเนี่ยเลขปู่มีเลขปู่อยู่เจ็ดแปดสองเอาไหมเด็กผู้ชายที่ขายลอตเตอรี่

ถามให้ว่ามีเจ็ดแปดสองทีนี้มันเป็นเงินพันสอง

เงินพันสองเนี่ยเราก็เลยบอกว่าพี่ติ๋วมีเงินเท่าไหร่พี่ติ๋วก็ควักแบงค์ห้าร้อยมา
พี่ก็ควักไปสี่ร้อยรวมกันเป็นเก้ามันก็ไม่พอพันสองใช่ไหม

ไปเข้าไปตามหายายเล็กไม่เจอเขาก็เดินกลับมา

ป้าก็ดูมาตั้งแต่ข้างบนเนาะ ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เจ็ดแปดศูนย์ไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึงเจ็ดเก้าห้าทั้งหมดอะ
ทั้งแผงเขาเนี่ยป้าดูเสร็จป้าก็เลยถามหันไปถามยายติ๋วว่า
ป้าติ๋วหวยงวดวันที่สิบหกมีนาหวยมันออกอะไรฮะ
มันออกสองเจ็ดสามแปดหกสามใช่ไหมเออถามยายติ๋ว
นี่แหละหนูว่าหนูว่าถ้าหนูจำไม่ผิดมันออกสองเจ็ดสาม
แล้วข้างล่างมันออกเก้าสองนะป้าก็เลยว่าอย่างนี้
เสร็จแล้วป้าว่าโอ๊ยเปิดดูข้างหน้าซิข้างหน้าสามตัวมันเป็นอะไร
ก็เลยไปเปิดดูมันเป็นสามเก้าสองป้าก็เลยนึกว่า
สงสัยเลขท้ายสองตัวงวดที่มันออกงวดนี้
เผลอมันเอามาบวกกับสามมาใส่เป็นรางวัลที่หนึ่งที่ความคิดของตัวเองนะ
ก็เลยว่าพี่ติ๋วสวยจังเลยเนี่ยหลักแสนอยู่หลักสาม

ซื้อ ซื้อ ซื้อ โดยยืนอยู่ที่แผงกับป้าติ๋วสองคนกับป้าติ๋ว
แล้วไปให้ป้าติ๋วถ่ายรูปแผงไว้เลยบอกป้าติ๋วถ่ายรูปแผงไว้เลย

พอซื้อเสร็จป้าติ๋วบอกป้าติ๋วจ่ายเงิน
ติ๋วก็ควักแบงค์ห้าร้อยให้คนขายไปใช่ไหม
แล้วทีนี้ฉลากชุดได้สามเก้าสองเจ็ดแปดหกมันหลุด
มันหลุดออกมาคนขายก็เลยบอกเอาอีกชุดหนึ่งไหม
ครับเออพอดีป้ามีเงินแค่สี่ร้อยป้าก็เลยบอกว่า
มันไม่มีตู้กดทีแรกชวนกันหาไปเดินไปกดตู้กดอยู่เนี่ย
เออมันไม่ได้ก็เลยว่าโอ๊ยพี่ติ๋วซื้อชุดเดียวพอแล้วล่ะ
ก็เป็นว่าป้าติ๋วได้ไป
ก็เลยถามคนขายว่ามีเบอร์โทรไหมอะไรอย่างนี้
ก็เลยขอเบอร์คนขายถามเขาว่าเขาเป็นคนจังหวัดไหน

คุยกันแค่นั้นก็เลยว่าพี่ติ๋วเราซื้อชุดเดียวพอแล้ว
เพราะเราซื้อที่กรุงเทพเจ็ดชุดละ
วันที่ยี่สิบแปด มีนาเราซื้อกันเจ็ดชุดแล้ว อืม
ทีนี้ไปซื้อที่คำชโนธวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยซื้อแค่ชุดเดียว
ไอ้คำชโนธตรงนี้ที่ป้าติ๊นบอกซื้อเนี่ยห้าใบ
เนี่ยสามเก้าสองเจ็ดแปดห้าเนี่ยห้าร้อยบาทคือเงินป้าติ๋ว

แล้วที่ซื้อเนี่ยคือเงินป้าติ๋วแต่ตกลงกันว่า

ไม่ป้าติ๋วว่าเขาค้างก็
ที่ซื้อเจ็ดชุดที่กรุงเทพเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดป้าเป็นคนจ่ายเงินไป
สองพันสาม ป้าติ๋วยังไม่ได้จ่ายป้าค้างป้าอยู่
พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละ เดี๋ยวป้าขอ
หน่อยเขาบอกว่าจะแบ่งให้ป้าป้าบอกป้าไม่เอาเพราะป้าไม่มีตังค์
เดี๋ยวผมจะกลับมาถามป้านิดเดียวนิดเดียวให้เอาป้าตินให้จบก่อน
คือเคยมีค่าค่าหวยค้างกันอยู่
ใช่ไม่เขาค้างอยู่คือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยที่ซื้อที่กรุงเทพเนี่ย
ค้างอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละ
ก็เลยบอกว่าพี่ติ๋วหวยชุดนี้ก็หักไปหักไปสองร้อยห้าสิบนะ
มันก็เหลือจะเหลือพี่ติ๋วติดหนี้เราอยู่เก้าร้อยกว่า

คือโดยโดยนิยามความหมายก็คือว่า
เสมือนว่าซื้อลอตเตอรี่ร่วมกันนั่นแหละ

ป้าดาป้าดาก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันใช่

ขออนุญาตใช้คำว่าที่ป้าติ้นกล่าวหาเขาก็แล้วกัน

ทีนี้ป้าติ๋วตกลงวันนั้นซื้อไหมฮะ

ป้าควักตังค์ ยืนแค่ยืนดูไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อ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

ทีนี้พอไปถึงเช้ารุ่งขึ้น
ตื่นมาเขาโวยวายว่ากระเป๋าตังค์หาย

เราก็นึกในใจว่าเอ๊ะก็จะมาไหมไหน
เงินป้าไปแล้วป้าจะมีเงินค่ารถเข้าบ้านไหมนี่

ยังไม่ได้ตกลงว่าจะเอากับเขาเลย

แล้วเขาบอกป้าเอาไหมหนูแบ่งให้
ฉันยังไม่ได้ตอบลงเลยว่าจะเอาหรือไม่เอา

เพราะฉะนั้น ทั้งสองคดีนี้เนี่ยก็คือ แล้วแต่เขา

ยืนยันว่าไม่ได้ซื้อและไม่มี

แต่ว่า ไม่ซื้อจะเซ็นชื่อได้ไหม

คดีณขณะนี้ในส่วนของป้าติ๋วเป็นยังไงฮะ
คดี ป้ายกให้ทนายเขาจัดการแทนป้า
เพราะป้าไม่ค่อยนี่ป้าก็เลยให้ทนาย ค่ะ อืม อยู่ที่ตำรวจ

อันมันจบจากมาอุดรแล้วที่ไม่ไม่สั่งฟ้อง

เหตุการณ์มันมาอะไรหายที่กรุงเทพก็ต้องมาที่กรุงเทพ

ใช่ ทีนี้ตำรวจเขาเช็คข้อมูลว่าไม่มีหวยสามสิบล้านที่คำชโนธ
จะมีแค่สิบแปดล้านที่คำชโนธ

มีคนไปขึ้นเงินรางวัลเหมือนกัน

มันคนละอย่างกันที่สิบแปดล้านเนี่ย สิบแปดล้าน

คือตำรวจเนี่ยตำรวจไปสอบคนขายลอตเตอรี่มาว่า
ไม่มีรางวัลที่หนึ่งเลยในคำชโนธแม้แต่น้อย

ถึงไม่มีถึงไม่มีว่าไม่มีรางวัลที่หนึ่งเลยในคำชโนธ

แต่ถ้าป้าติ๋วเขาแต่ถ้าป้าติ๋วเขามี
แย้งนิดนึงมันมีแค่สิบแปดล้านเขาว่าไม่มีสามสิบล้านเลย

คำชโนธต้องเข้าใจตรงนี้ไอ้สิบแปดล้านมันมี
คือผมกำลังจะผมกำลังจะถามป้าติ๊นนี่แหละว่า
เอาในเมื่อถ้าป้าติ๋วเขาถูกจริงห้าใบสามสิบล้านเนี่ย
มันก็ต้องมีก็ต้องมีคนเอาไปขึ้นเงินดิ
ก็คืออย่างนี้ป้าจะบอกให้คือ
การทำงานของของพวกเขาเนี่ยนะ
คือเขาจะมีคนวางแผนให้นี่แหละ
ประมาณว่าจะมีกุญสือวางแผนจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละ

ไม่ได้กล่าวหาหรอกมันเป็นเรื่องจริงเลยยังไง

คือไม่ได้เอาเลขชุดไปขึ้น

คือหนึ่งมีการวางแผนว่าการขึ้นเงินรางวัลกระจายกันขึ้นห้าคน

คนนี้ที่ป้าติ๊นคิดว่าต้องกระจายกันขึ้นเนี่ย
ก็ตำรวจไงต้องมีหน้าที่ตำรวจทำไง
แต่มันขึ้นห้าคนทั้งหมดนั่นแหละทั้งสองปีนี่แหละ
แล้วก็ส่วนฉลากที่มีลายเซ็นป้า
ลายเซ็นป้าก็ยังปรากฏอยู่ด้านหลังฉลาก

ก็ป้าตรวจถึงยังไงป้าก็เห็นมาแล้วไง

แต่หมายถึงว่าทางตำรวจที่เราไปฟ้องร้องอะไรไว้เนี่ย

ก็ตำรวจไปตรวจบอกว่าไม่มีลายเซ็นต์ป้า

มันไม่จำเป็นต้องตรวจพิสูจน์หลักฐาน
เพราะตัวหนังสือป้ามันยังชัดเจนอยู่
แล้วมีคนเขียนทับเอาไปขึ้นเงินขอรับรางวัล
เพราะฉะนั้นคนรางวัลที่หนึ่งมีแค่ใบเดียวทั่วประเทศนี่นะ
แล้วมีการเขียนทับชื่อเราเนี่ย

ถามว่าทำไมตำรวจถึงมองข้ามไปตรงนี้
เอาเป็นว่าคดีของป้าติ๊นกับป้าติ๋ว

ติ๋วก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ตรงไหนถึงไหนอะไรยังไง
เพราะว่ามีทนายจัดการให้ดูแลให้
แล้วเราได้ฟ้องกลับอะไรเขาไหมฮะหรือว่า

ป้าไม่รู้กฎหมายมาก
ป้าก็สุดแล้วให้ทนายยกให้ทนายจัดการเองหมด

ป้าดานี่คือสารประทับรับฟ้องแล้ว

ก็มีมูลมีความผิดไงเห็นว่า
มีการยักยอกกันนั้นจริงอะไรอย่างนี้

เรา เราได้ได้แจ้งบอกกับเจ้าหน้าที่หรือว่า

มีใครเป็นพยานอะไรให้เราได้บ้างหรือยังไง?

เพราะว่าคุณติ้นนะนะเขาหาว่า
ป้าดาน่ะมีนอมินีใช่ไหมคะ
แล้วเขาฟ้องมานะมีป้าดานี่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
ส่วนที่สามถึงที่สี่เขายกฟ้องไปแล้ว

เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเลยที่เขาฟ้องมานะ
คือที่เขาอ้างว่าเป็นนอมินีของป้าดา
ป้าดายังไม่เคยรู้จักเขายังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย

คนที่เป็นนอมินีนะที่คุณติ้นว่านะ

เมื่อสักครู่ป้าติ๋วก็มองบอกว่าเอ๊ะสงสัยเป็นขบวนการหรือเปล่า

เพื่ออะไร ก็ไม่ทราบเพราะว่าเราอ่านสมองก็ไม่ออก เขาจะเขาจะมา
เขาจะมากล่าวหาเราเพื่อที่จะหวังอะไรจากเราอะไรอย่างนี้

ไม่มีเงินสามสิบล้านบาทไม่มีเงินจะให้แบ่ง
ก็ใช่แหละสิไม่มีจะแบ่ง
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีถูกก็ไม่ถูกจะไปหาข้อมูลมาจากไหนคุณ
ป้าก็ไม่เข้าใจเขาคิดได้ยังไงเขาทำได้ยังไง
แต่ในมุมของป้าติ๊นก็มองว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีขบวนการ

มีวิธีการจะไม่ให้มองอย่างนั้นได้ยังไง
ลายเซ็นป้าที่ด้านหลังฉลากยังปรากฏอยู่ เข้าใจไหม
แล้วคนที่เขียนทับเนี่ยฉลากก็มีรอยลบขีดค่าขูดจนจะขาด
แต่เหมือนถึงว่าเขียนทับไปจนนูนหมดทั้งสองใบ

ก็หมายเรียกฉลากไปที่ศาลแล้ว

แล้วรอยขีดค่าขูดลบสองใบเนี่ย
ทำไมมันไปตรงกับของป้าที่ป้าเซ็นไว้ล่ะ
ถ้าเขาถูกจริงเขาจะไปลบทำไม

ยังเพราะว่าตำรวจยังไม่เรียกฉลากออกมา
อืม อะ วันนี้อ่าได้ครับป้าดา ครับ ของป้าดา ที่ว่าเขาเซ็นไว้ ใช่ไหมคะ
ว่าเขามีมีลายเซ็นอยู่หลังลอตเตอรี่นั่นน่ะ อ่า
มันไม่มีจริงค่ะเพราะพิสูจน์มาแล้วสองรอบ
ทั้งพิสูจน์ของวิทยาศาสตร์ก็ทำมาแล้วสองรอบทั้ง
ทั้งกล้องทั้งตาเปล่า
เขาก็ยังไม่เชื่อของขบวนการชาติอีกที่พิสูจน์
ก็ต้องไปแต่ว่าไปอยู่ในชั้นศาลแล้วก็ต้องไปวากันในชั้นศาลกันแล้วกันนะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยทั้งสามท่านไปสาบานกันมา

รู้สึกว่ามันมันเพราะอะไรยังไงทำไมถึงต้องสาบาน

ป้า คน ท้าไปสาบาน เริ่มก่อน
ถ้าเขาไม่ได้เอาของเราไปจริงใช่ไหม

คุณไหว้พระคุณไหว้ทูบกี่ดอก

แต่เขาไม่ได้ไหว้พระแก้วมรกฏวันนี้
เขาจุดทูปดอกเดียวไหว้ผีสางเทวดาแถวนั้น

เขาไหว้แค่ทูบดอกเดียวแล้วก็บอกให้
ผีสางเทวดามาเป็นพยานให้เขา

แล้วเขาไม่ได้บูชาพระแก้วมรกฏของเราเลย

ใช่บอกพระแก้วมรกฏว่ามาเป็นพยานให้เรา
แต่ของเขานี่จุดทูปดอกเดียวเรียก

แต่เขาไม่ได้จุดทูปไหว้พระมาสาบานกับพระ

ก่อนที่จะจุดทูปดอกเดียวใช่ไหม

อันเชิญเทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายทั่วทุกสารทิศ
มาเป็นพยานแล้วอืมอืม
หลังจากที่จุดทูปสิบหกดอกเสร็จ ครับ

เขาจะลงโทษคนที่เนี่ย
เขาจะติดตามได้ดีกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือปกปักรักษาทั่วไปถูกป่ะ

แต่พูดผีปีศาจเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นปัตตะพีเรานี่แหละ
เขาจะได้ติดตามทำร้ายได้ว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริง
เขาจะได้มันจะได้เห็นผลเร็วที่สุดเร็วกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาทั่วไป
เพราะฉะนั้นเราก็ถึงเอาตรงนี้ว่านี่แหละ
เอาให้มันเห็นให้มันรู้กันเลยว่ามันคืออะไร
ตอนสุดท้ายมาป้าถึงจุดทูบดอกเดียวแล้วอันเชิญ
ดวงวิญญาณต่างๆ สัมภเวสีเล่ร่อนอดอยากที่อะไรเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสามสิบเอ็ดภูมิเสวยสุขอยู่เนี่ย
ก็ดีเสวยทุกข์อยู่ก็ดีเนี่ยให้เขามาทำ
อืมถ้าป้าเป็นคนผิดใช่ไหม ใช่ เอาทางนั้นไปเลยใช่ไหม
อย่างที่กาญจนบุรีนี่เขาสารหลักเมือง

แล้วก็จุดทูบสิบหกดอกอันเชิญหมดแล้วไง
อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดแล้วไงจะอะไรอีก

สาบานกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างในใจ

เพราะป้าต้องรับท่าคำสาบาน
ถ้าเราเขาท้าสาบานเราถ้าเราไม่สาบาน
เขาก็ยังพูดว่าแม้ชวนไปสาบานคำชโนธก็ยังไม่ไปเลย
จะไป ทำไมให้เสีย ตั๋ว ค่ารถ เอาก็ ทีแรกก็ไม่ ไปไง
คุยกับผมก็ได้

เขาบอกว่าขอถ้าเขาไม่ได้เอาไป

แล้วถ้าเอาไปขอให้เขามีอันเป็นไป

ป้าติ๊นอะ ของป้าติ๊นยาวลองดูกับ

ต่อสู้กับขบวนการ

นี่จากจากสองจากสองคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย
คนที่มีคู่กรณีกันเนี่ยป้าติ๊นกำลังไปสู่ขบวนการเลยนะ

ใช่ป้าไม่กลัวเลยไงป้ามีหลักฐานไง
ป้าก็ยอมสู้แล้วถึงจะติดคุกป้าก็จะเอาหลักฐานออกโชว์ให้หมด

เอา ถามหน่อยสิ ป้าดา
ที่ติ้นให้หมวดโค้กเอาเอกสารออกจาก ราชการ ทำได้ไง

เพราะมันเป็นเอกสารของฝ่ายราชการ
อันนี้อ้างอิงถึงอ้างอิงถึงหมวดคนนึงนะฮะ

คือวันนั้นเขามอบเอกสารให้ป้าเอาไปให้กองปราบ

คือเขาไม่มีเวลาไปเขาก็บอกว่าพี่ช่วยเอาไปให้กองปราบให้หน่อย
พอดีป้าก็เลยแบบว่าทำไมกองฉลากเนี่ย
เขาตอบมาว่าไม่มีลายเซ็นต์ป้า
ป้าก็เลยมีความสงสัยเซ็นชื่อไว้จนฉลากจะขาดนี่นะ

ป้าก็เลยแบบยังไงก็ขอเปิดเอกสารดูดีกว่า

ยืนยันว่าเป็นหนังสือส่งขอข้อมูลอย่างถูกต้องไปดำเนินการอะไรอย่างนี้เหรอ

ในเมื่อถ้ากองฉลากตอบมาว่าไม่มีลายเซ็นป้ามันไม่ใช่ละ
คือมันเกิดความว่ามันไม่ใช่
ป้าก็เลยทำยังไงป้าจะขอเปิด

ป้าก็เลยแบบตัดสินใจเปิดดูหลักฐานว่า
ดูชุดที่เราเซ็นชื่อไว้สิมันมีไหม

รอยฉลากลบรอยเขียนทับเห็นชัดเจน

ติดใจเพราะว่ามันไม่มีรายชื่อของคุณติ้นเลยไม่มี
ไม่มีลายเซ็นเลยแล้วยังไปโมเมว่ามีอีก
ติดใจป้าตินคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าติดใจไปถึงใคร

เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหาคำตอบกันตรงนั้นกันแล้วกันนะ
แล้วอยากจะถามอีกอย่างที่ปฏิทินที่เขาลงว่า
พี่ดาห้าร้อยหนึ่งชุดเนี่ยนะเขาทำมาได้ยังไงอยากจะถาม
มามันไม่ได้เกี่ยวไอ้นั่นคือหลักฐานของทางราชการ
เดี๋ยวจะยาวเวลาเราน้อย
เอาอย่างนี้ป้าดามีอะไรสำคัญมากหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งมีไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ที่สุดแล้วเนี่ย
คิดว่ามันจะจบยังไงเรื่องของพวกป้าทั้ง
ว่าไปตามหลักฐานก็ตามพยานหลักฐาน
ตามเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะเป็นคนตัดสิน
เราตัดสินเองไม่ได้หรอกต้องเจ้าหน้าที่ตัดสิน
รอเจ้าหน้าที่นะฮะ ป้าดาก็ต้อง ค่ะรอเจ้าหน้าที่ตัดสิน รอ

แล้วยังพูดคุยกันอยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่ค่ะ ไม่ได้พูดคุยค่ะ พูดพูดคุย
ถ้าไม่ใช่ช่วงที่ต้องมาเจอเจอกัน
อย่างวันนี้ต้องไปสาบานด้วยกันนี้ก็คือไม่ได้เจอไม่คุยอะไรกันเลย

พอเลิกแล้วค่ะถ้าคบกับคนแบบนี้
เรามาสร้างปัญหาให้ป่วนก็คบไม่ไหวอะค่ะ
ทุกคนก็ต้องห่างเขาดีกว่า
แล้วอยากจะถามฝากสื่อไปหน่อย
ฝากถามเขาหน่อยสิว่า
อยากให้เขาดีเดย์กับคุณอัจฉริยะค่ะ

เขามองแล้วว่าทำไมไปสร้างความปั่นป่วน
สร้างปัญหาให้เขาอะไร
ป้าไม่ได้แคร์คือความจริงคือความจริง
คือป้ารู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรจริงอะไรไม่จริง

คนเรานี่นะป้าจะถามหน่อยว่า
ใครทำอะไรแล้วไม่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง

เพราะฉะนั้นเราจะแคร์เขาทำไม

แต่ข้อเท็จจริงคือหวยซื้อมา
ถ้าไม่ซื้อมาป้าก็ไม่ได้เซ็นชื่อไว้
แล้วป้าก็จำได้หมดว่าซื้อหวยน่ะ

ถ้าคนไม่ได้ซื้อมามันจะจำได้ไหมว่า
เลขงวดนี้ชุดที่เท่านี้ซื้อมาเนี่ย
ใบเนี่ยมีเลขมีใบไหนบ้าง

จำได้เมื่อเวลาหวยออกไปแล้วไงคะ

แล้วอีกอย่างก็จะขาดสมมุติว่า
นะไม่เคยที่จะไปวิ่งหาใครมา
เป็นศักดิ์ขีพยานเลยนอมณีเลย
เขาสร้างขึ้นมาทุกอย่างเลย

อย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นกรรมเป็นเวรอีกเลย

ถ้าคนที่ขึ้นเงินรางวัลเนี่ย

ทำไมคุณสุดารัฐเป็นคนไปกรอกใบ
รับเงินแทนคุณคนขึ้นเงินรางวัล

ค่ะไม่มีไม่เคยเขียน ลายมือคุณอาจจะเอาไปลอกเลียนได้แต่ลอตเตอรี่นะไม่มีไม่ได้ซื้อ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลายมือนี่ยังอยู่เลยลายมือยังมี คดีของ
คดีของป้าดาเนี่ยอันนี้สำคัญมากเพราะยังไงก็ต้องไปอยู่ที่ชั้นศาลแล้ว
เดี๋ยวเรารอฟังคดีกันนะครับ

ก็ซื้อเรื่อยแต่ไม่คิดที่จะเหมือนกับที่คบกับเขาไป
แต่ตอนเช้าเจอพี่ดาเลขสวยนะหนูซื้อมาเผื่อพี่ดาเอาไปเถอะ
เผื่อหนูสงสารพี่พี่ลำบากเอาไปเอาไป
เราก็เป็นคนขี้เกรงใจคนอยู่แล้วเราก็โอเคได้
ป้าติ๊ดล่ะฮะยังซื้อลอตเตอรี่อยู่ไหม?

ทำให้เรารู้สึกหรือว่าได้ข้อคิดอะไรยังไงกันบ้างไหมครับ

ไม่มีผลกระทบแต่กระทบกับลูกที่ว่าทำให้เขาเสียชื่อเสียง
เสียนามตระกูลเขาถึงต้องสงวนนามสกุล
เพราะเรารักญาติพี่น้องวงตระกูลเรา
ไม่ให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย
เพราะตัวเราถ้าทำไม่ดีเราจะทำอะไร
เราคำนึงถึงศักดิ์ศรีตระกูลของเรา
เราจะไม่ทำอะไรที่เลวร้ายให้วงตระกูลเสียหาย

เพราะว่าอย่างเขาเนี่ยเขาไม่เคยคิดถึงวงตระกุล

รู้ได้ยังไง รู้สิ
ถ้าไม่รู้ก็คงไม่ทำหรอก

สิ่งแวดล้อมญาติพี่น้องคนข้างรอบ

รู้สึกว่าเสียดายความรู้สึก
ดีของเราที่เคยคบกับเขา
ว่าทำไมเขาต้องทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
เรื่องที่ไม่มีก็ยกเมฆขึ้นมาให้มันมี
แต่ก่อนที่เคยคบเขาด้วยใจ

เพราะว่าทำไมเขาทำได้
ในเมื่อมันไม่มีเลยซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
ยังโยนมามีแล้วก็มาสร้างทุกอย่างขึ้นมา

ป้าติ๊นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันมันถึงขณะนี้เนี่ย

คือป้าก็หมายถึงว่ามันเป็นความจริงอะไรป้าไม่กลัวอยู่แล้ว อืม
คือความจริงหนีความจริงไม่ได้ป้าท่องไว้อย่างเดียวคือหนึ่ง
ความจริงหนีความจริงไม่ได้สักวันความจริงก็ต้องเปิดเผย
อะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าที่สุดแล้วขั้นตอนกระบวนการต่าง
ตามขบวนการยุติธรรมจะไปถึงไหนอย่างไร ซึ่งผมก็ ใช่
ผมเชื่อว่าผมแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยแล้วก็ทุกท่านที่ชมอยู่เนี่ย
ก็คงไม่มีใครทราบความจริงได้ดีที่สุดเท่ากับป้าทั้งสามคน ใช่
ไม่มีใครรู้หรอกนะนอกจากป้าทั้งสามคนนั่นแหละ
รู้กันเองดีที่สุดว่ามันเกิดขึ้นอะไรคือความจริงอะไรยังไงนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านที่มาพูดคุยกันแล้วก็ให้ข้อมูลกันนะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
นี่ก็คือสิ่งที่เราได้พูดคุยแล้วก็สะท้อนออกมานะครับ
ก็คงต้องตามกันต่อไปนะครับว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร

โปรดติดตามตอนต่อไป